สำหรับการเปิดปฏิบัติการชายสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับห้า ค่ะ

เป็นปฏิบัติการเด็ดดอกไม้พิษ
ไปมีพื้นที่เป้าหมายแปดสิบจุดทั่วประเทศนะคะ
ตอนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีมีรายงานสดมาจากในพื้นที่ด้วยเชิญค่ะ
ปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะจะเน้นการจับกุมตัวบุคคลนะคะ
แล้วก็การตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ต้องหา

และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนั้น
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่ซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่ค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพขณะที่ตำรวจนำตัวนายไซเทนมินชาวพม่า
และนางสาวเพ็ญศรีก้างอ่อนตาผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดฐานฟอกเงิน
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทย
ธนาคารกสิกรริมชายแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก
จุดนี้ก่อนที่จะส่งมอบให้กับนายไซเทนมินที่เป็นผู้ต้องหาสวมเสื้อ
สีขาวนะคะนำกลับไปเป็นนำกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
โดยมีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์และพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ ทหารนั้นได้ควบคุมตัวมา
มอบให้กับตำรวจภูทรแม่สายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังถูกจับตัวได้
เมื่อวานนี้โดยการสืบสวนทางการเงินของตำรวจปราบรามยาเสพติด
พบว่านายไซเทนมินนั้นมีพฤติกรรมในการลักลอบขนยาเสพติด
ลักลอบในการขนเงินจากเครือข่ายยาเสพติดที่โอนเงินเข้ามาข้ามไปยัง
ประเทศพม่าโดยใช้นางสาวเพ็ญศรีเป็นผู้ถือบัญชีธนาคารที่มีชาว
กลุ่มนักค้ายาเสพติดมักจะมีการโอนเงินด้วยตู้
โอนเงินอัตโนมัติรวม สี่ จุดในอำเภอแม่สายทั้งหมดอยู่ริมถนนพหลโยธิน
โดยตลอดสามเดือนที่มีการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่า
บุคคลต้องสงสัยนำเงินมาฝากครั้งละ หนึ่งแสน บาทวันละกว่าสิบครั้ง
หรือวันละกว่าหนึ่งล้านบาทต่อคน
ซึ่งมีเงินหมุนเวียนในระบบกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทด้วยกัน
ข้อมูลสำคัญการสืบสวนเส้นทางการเงินยังพบข้อมูลคดียาเสพติด
ที่นางสาวเพ็ญศรีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็คือข้อมูลการโอนค่ายาเสพติดจากนายนัทพลนาคคำหรือบอยผาขาว
และเครือข่ายของนายวันเฉลิมกมลเลิศหรือว่าโน้ตดินแดง

นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีบุคคลที่ทำธุรกรรมทางการเงิน
กับนางเพ็ญศรี แปดสิบห้า ราย
มี สิบหก รายที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
ขณะที่เงินค่ายาเสพติดที่ถูกโอนนั้นจะมีอยู่ในสองรูปแบบด้วยกันนะคะ
ก็คือการโอนเข้าบัญชีนักบินเงิน
เพื่อที่จะจ่ายค่ายาเสพติดและโอนไปยังร้านขายยา
ในอำเภอแม่สายแล้วก็ร้านทองในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อที่จะเปลี่ยนเงินเป็นทองคำนะคะ
ซึ่งพลตำรวจโทสมหมายระบุว่า
กลุ่มนี้คือดอกไม้พิษและมีจำนวนมาก
และเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกลุ่มนักค้ายาเสพติด
ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งที่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ การทำการทำแผนครั้งนี้ในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่เรามามา เด็ดดอกไม้
พิษเนี่ยก็คือเราต้องการเก็บ คนที่ส่งเงินทางใต้ดินให้หมด เมื่อตัดตอนทางใต้ดินแล้วทุกอย่างจะช็อก เงินไม่มี ยาไม่เดินเพราะต้องเอาเงินไปซื้อสารตั้งต้น
ส่งข้ามจากต่างประเทศมา
เพราะฉะนั้นการตัดเงินเป็นเรื่องที่
รัฐบาลและผู้บังคับบัญชาทางผบตรต้องการ
ปฏิบัติการชัยสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับห้า เด็ดดอกไม้พิษนั้น
เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายรวมทั้งหมด แปดสิบ จุดทั่วประเทศนะคะ
แล้วก็เน้นการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบุคคล
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นการตัดวงจรยาเสพติดอย่างยั่งยืนนั่นเอง
เงินนั้นเป็นปัจจัยสำคัญเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกระบวนการค้ายาเสพติด
รองลงมาจากสารตั้งต้นยาเสพติดค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ